คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้านะคะ
สำหรับกรณีปืนของตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสี่ หายไปกว่า แปดร้อย กระบอกนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่ได้มีการประชุมด่วนในเรื่องนี้ค่ะ
ซึ่งรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าอย่าเพิ่งนำไปเชื่อมโยงกับเรื่องของขอนแก่นโมเดล
รอผลการสอบสวนให้ชัดเจนก่อนนะคะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
พูดถึงคดีขโมยปืนจำนวนแปดร้อยแปดสิบห้ากระบอก
จากกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองสี่ห้า อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสี่
ค่ายเสนีรณยุทธ์จังหวัดอุดรธานีตั้งแต่ปี สองพัน
ซึ่งระบุว่าตำรวจในพื้นที่อุดรธานีได้ติดตามและจับกลุ่มผู้ต้องหาไว้ได้แล้ว
แล้วก็ได้มอบหมายให้พลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดูแล
อย่าเพิ่งมองว่าไปเกี่ยวข้องกับขอนแก่นโมเดล
ให้รอผลสอบสวนและรอความชัดเจนก่อนค่ะ
โดยยืนยันว่าการเคลื่อนไหวในลักษณะนี้ในพื้นที่อีสานเบาบางลงนะคะ
แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้า
บ้านเมืองก็เลยเดินต่อไปไม่ได้
ดังนั้นตอนนี้ต้องนำไปสู่การปรองดอง
ส่วนคดีความถ้าใครทำผิดก็ต้องรับผิดชอบกันไปค่ะ
ก็ผมยังไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าปีตั้งแต่หลายปีแล้วนะ
ปีห้าศูนย์มาเนี่ยนะครับก็ปืนปืนหายอะนะ
ปืนของตำรวจในพื้นที่จังหวัดอุดรใช่ไหม

ซึ่งก็กำลังติดตามดูแล้วก็มีการจับกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ
เพื่อเอามาสอบสวนดูใครเกี่ยวข้องใครไม่เกี่ยวข้องกับ
ก็เดี๋ยวเขาว่ากันนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ ก็ได้ดำเนินการมาเป็นระยะเวลานาน
แต่ว่าเพิ่งมาเกิดความชัดเจนในห่วงนี้
ซึ่งทางทางเจ้าที่ตำรวจเขาได้ดำเนินการเกี่ยวกับในเรื่องเหล่านี้ครับ
วันนี้จะมีการดำเนินการด้านนี้หรือคืบหน้ายังไงต่อไปไหมครับท่าน
ก็เดี๋ยวต้องรอให้ผมให้ศรีวราเป็นคนไปดูแลนะเรื่องนี้นะครับ
ถ้าถ้าเกี่ยวข้องกับขบวนการขอนแก่นโมเดลจริงเรามีมาตรการยังไง ผมยังไม่
คุณอย่าไปถึงไปนึกสิอย่างนี้เขาเสียหายนะคุณไปพูดอย่างนั้นไม่ได้นะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่ประชุมด่วนกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ
ติดตามความคืบหน้าของคดีปืนหายไปจากกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองสี่ห้า
ซึ่งขณะนี้ผู้ต้องหาทั้งหมดมีอดีตตำรวจยศดาบตำรวจสองนาย
และมีประชาชนรวมทั้งหมดเจ็ดคนค่ะ
ถูกคุมตัวและสอบสวนอยู่ที่มณฑนทหารบกที่ สิบเอ็ด กรุงเทพ
หลังประชุมเสร็จพลตำรวจโทจตุพลปานรักษาก็ตอบผู้สื่อข่าวสั้นๆนะคะ

จากนั้นก็ขึ้นรถเดินทางกลับทันทีไม่ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าของคดีนี้ค่ะ